จะพาคุณและคุณผู้ชมไปบ้านแฟนค่ะ
เฮ้ย มีแฟนแล้วเหรอ?

โอ้โชคร้ายน่าดูเลยเนาะสงสัย
ยังไม่มีอย่ามาย้ำอย่ามาพูด อะไร

อีกแล้วอะแล้วไหนอะแฟน มีที่ไหนแล้ว ไม่มีแต่จะไปบ้านแฟน ยังไม่มี ยังไม่มี จะพาไปบ้านแฟนบ้านแฟนจริงๆบ้านแฟน
ที่ไหนยังไงดิฉันรู้คุณไม่รู้ใช่ไหม ดิฉันรู้แล้วก็เลยมาบอกต่อ ไม่รู้ เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้ว
คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและภูเขา
มีหมู่บ้านเล็กอยู่หมู่บ้านหนึ่ง

หมู่บ้านเล็กหมู่บ้านนี้
มีผู้คนอาศัยอยู่จำนวนเล็กตามขนาดของหมู่บ้าน
หมู่บ้านนี้มีชื่อตามท้องเรื่องแบบน่ารักว่า
บ้านแฟน
บ้านแฟนเริ่มแรกเป็นบ้านเต้าก่อนครับ
บ้านเตาเนี่ย มันอยู่ในในป่าที่อุดมสมบูรณ์
พี่น้องเจ้าบ้านเนี่ยก็หันว่าเป็นต้นน้ำลำธาร
ก็เลยย้ายย้ายมาอยู่เป็นบ้านศรีดอนมูลที่แรกนี่เป็นศรีดอนมูลนี่แต่บัจจัยตรงนี้
ทัดหัวบ้านไป แต่ย้ายมาตอนนี้คือเป็นป่ามะแฟน
ชาวบ้านก็เลย ตั้งชื่อกันว่าบ้านแฟน
จากชื่อน่ารักของหมู่บ้านแล้ว
บ้านแฟนก็ยังมีวัดแฟน
ที่มีสิ่งก่อสร้างที่เป็นจุดเด่นของวัดนี้คืออะไรนั้น
ต้องลองไปฟังพระอาจารย์ธนกรขันติมโน

เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของวัดนี้กันครับ
อาตมาภาพพระอาจารย์ธนกรขันติมโน

อยู่ที่ตำบลสถานอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด

มีความเป็นมาถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ปี

มีอะไรที่เป็นจุดเด่นครับพระอาจารย์
ถ้าพูดถึงวัดแฟนจุดเด่นก็จะเป็นบาทไม้ไผ่สาน
ซึ่งถือว่าเป็นบาทไม้ไผ่สารที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สร้างขึ้น โดยความสูงเฉลี่ยแล้วประมาณเก้าเมตรด้วยกัน
มีเส้นผ่าศูนย์กลางรอบบาทอยู่ประมาณห้าเมตร
เป็นความคิดริเริ่มของผู้นำชุมชน
สิ่งที่จะสร้างเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้กับประชาชนทั่วไปได้
ก็คิดว่าน่าจะเป็นบาท
แล้วทำไมถึงต้องสร้างด้วยไม้ไผ่ด้วยล่ะครับพระอาจารย์ครับ
การนำไม้ไผ่มาสร้างก็เป็นการที่จะได้ นำไม้ไผ่
ที่บางคนบางท่านอาจจะมองเห็นว่าเป็นไม้ขึ้นทั่วไป
ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไร
เรานำมาเพื่อที่จะให้เห็นถึง
การใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีขึ้นในท้องถิ่นได้อย่างเป็นประโยชน์
ที่เห็นนั้นทำไมถึงมีบาทสองใบล่ะครับ
บาทนั้นได้สร้างมามาจนถึงปัจจุบัน
ก็เป็นระยะเวลาถึงหกปีด้วยกัน
ก็ด้วยสภาพของไม้ไผ่ที่มีการสึกหรอนะมีการสึกกร่อนไปตามวันเวลา
ในการใส่บาตรนั้นก็เลยถูกตัดออกไป
ก็เลยกลายเป็น บาทเล็กที่คุณโยมได้เห็น
เป็นบาทเล็ก ที่จะสามารถเดินขึ้นไปใส่บาตรได้ด้วยตนเอง
ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะเห็นแล้วว่า
มีวิธีขึ้นไปใส่บาทกันยังไงบ้างล่ะเนี่ย
ตรงนี้คือจุดที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นไปใส่บาตร
โดยผ่านสะพานขวาไอ้ขัวไม้ขัวแตะ นะ
หัวแตะคือคือขึ้นด้านซ้ายมือของพระอาจารย์ขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็จะมีจุดใส่บาตรอยู่บริเวณด้านหน้า หน้าวัดโยม
เรียกว่าช่างเป็นการใส่บาทที่นอกจากจะได้ทำบุญ
ได้ความสงบสุขในจิตใจแล้ว
ยังได้ความแปลกใหม่ดีด้วยสินะครับเนี่ย
เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชม
บ้านแฟนที่มีความสงบร่มเย็น
มีความสวยงามของวัดบ้านแฟน
ตำบลสถานอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ขอบคุณที่มาเยือนครับ
จ้าที่ฐานเนาะว่าให้อยู่ดีสบายให้บ้านเมืองอยู่ดีสบาย
เจ้า รู้แล้วบอกต่อ
ขอบคุณที่มาเยือนบ้านแฟนนะคะ
บ้านแฟนใช่หมู่บ้านชื่อบ้านแฟนบ้านแฟน

เคยไปเหมือนกันบ้านแฟน โอ้โหพ่อเอาปืนไปไล่ยิง ทุกวันนี้เลยไม่มีแฟน เออเป็นยังไง ไม่ใช่
ดีแล้วดีอยู่ตรงนี้อยู่กับดิฉันแบบนี้ดีกว่า